นักเคลื่อนไหวทางการเมืองถูกโรงเรียนไล่ออก

คนอย่างกูใจเย็นเป็น
ถ้าเป็นลูกกูเอาขี้เถ้าอุดปากตายตั้งแต่เกิดแล้ว
ขอร้องลงเถอะนะ เพื่อนขอร้อง

สังคมก็อาจจะเรียกเขาว่าเด็กเลวเด็กนรกเด็กเหี้ยตีตราแล้วก็ตัดสิน
ซึ่งทั้งหมดนี้ป้าคิดว่ามันยังเป็นเรื่องที่อคติมากกว่า
นิยามความดีความเลวของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
แต่ด้วยความที่สังคมไทยอะมันอยู่กับระบบอำนาจนิยม
พอเรากล้าที่จะลุกขึ้นมาพูดแต่เขาไม่กล้า
เขากลับไม่รับฟังเราแต่เขากลับชี้ว่าเราเลวแบบ
บางทีประเทศนี้สังคมนี้ก็ต้องการคนที่แตกต่าง

เพื่อสร้างสมดุลใหม่ๆบางอย่างที่มันมันไม่ได้เคยถูกสร้างมาก่อน
อยากให้เขาลองคิดบนหลักการและเหตุผล
คิดถึงเรื่องที่แบบเขาโดนมาตอนเด็กแล้วแบบ

ไม่ใช่แบบคิดว่าแบบฉันผ่านมาได้แล้วฉันลอยตัวแล้ว
เธอต้องทนให้ได้ ทำไม่ได้สิ
มาคิดว่าเวลาเด็กๆปฏิเสธเราเนี่ย
ไม่ได้แปลว่าทุกสิ่งที่เขาปฏิเสธเป็นการต่อต้านเรา
แต่เป็นการเติบโตของเขาและการเติบโตของเขา
มันเหมาะสมสำหรับการเดินทางในโลกสมัยใหม่
ที่เราไม่สามารถเดินไปกับเขาได้ในทุกย่างก้าว
พอผู้ใหญ่ไม่ฟังเด็กจึงปีนรั้ว ก็เพราะว่า
ผู้ใหญ่ประเทศเนี้ยโดนกดจนชินแล้วก็แบบไม่รับรู้อะไรเลยแบบ
ปิดสมองตัวเองอะให้ถูกกดทับ
พียงเพราะแต่งกายหรือทรงผมอย่างเงี้ย
ในขณะที่ในเชิงอุดมคติเราต้องการโรงเรียนที่ปลอดภัย

เราต้องการสถานที่ที่เด็กๆเติบโตอย่างปลอดภัย

แต่ว่าวิธีการจัดการให้ปลอดภัยไม่มีหรอก

เอาเข้าจริงคนที่อยู่กับเด็กอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า

ทำให้เด็กกระโดดหนีเราไปไกลสักกี่คนแล้ว
ถ้าเขาฟังแบบต้องปีนรั้วไหม
ถ้าเขาฟังอะหยกก็ไม่ต้องปีนรั้วหรอก
ถ้าเขาภัยก็ไม่ต้องปีนรัวหรอก
โทษแต่เด็กไม่มองโครงสร้างสังคม

สิ่งที่ผู้ใหญ่โดนกดทับเนี่ยนะคะ

เพราะว่าเวลาผู้ใหญ่แสดงออกแบบนี้
ลึกๆก็ต้องการความปลอดภัยของตัวเอง
ในนามแห่งความรักและปรารถนาดีนะคะ

มันถูกอธิบายบนชื่อที่ไพเราะมากเลย

แต่ว่าเข้าใจให้สูงสุดกว่านั้นก็คือว่า

มรดกบาปเหล่านี้ไปให้เด็กๆ

รับฟังเป็นคนที่เด็กอยากอยู่ด้วย
Support สิ่งที่หนูอยากเป็นอยากได้ได้ค่ะ

เขารู้สึกว่านั่นแหละเป็นบ้านของเขา

แล้วเราปล่อยให้หยกเติบโตภายใต้

คนทุกคนจะเป็นเช่นนั้นในทุกๆนาที
ถ้าหยก ไม่ทำหรือว่าแบบ

แล้วก็แบบมานั่งคำถามตัวเองว่าแบบ
ในเมื่อมันถูกต้องทำไมเธอไม่ทำวะ

เป็นผู้ใหญ่ที่ตั้งคำถามกับตัวเองตอนเด็กว่า
ดึงมานั่งเสียดายกับโอกาสในตอนเด็กว่า

แต่มันกลายเป็นประโยชน์ของสังคมที่เขาอยู่
ไม่ว่าเขาจะประกอบอาชีพอะไรในอีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้า
แต่ว่าการที่เขาได้เป็นตัวของตัวเอง

มันจะกลายเป็นคนอีกคนนึง
ซึ่งมีความหมายต่อสังคมสร้างการเปลี่ยนแปลงได้
บางทีเราต้องมีราคาที่ต้องจ่ายนะ

และป้าคิดว่าหยกกำลังจ่ายแพง